มาต่อกันที่อีกเหตุหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม
อีกเหตุหนึ่งเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเด็กวัย สิบสี่ ปีที่พลัดตกน้ำ
ขณะที่ไปลอยกระทงแล้วอยู่ต่อหน้าแม่เลยนะตอนเกิดเหตุนะคะ
ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ประจำที่กองอำนวยการ
ร่วมรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลลอยกระทง
อยู่บริเวณจุดหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงประพัชญา
อินพันธังวัย สิบสี่ ปีนะคะ

เพราะว่าน้องพลัดตกลงไปในแม่น้ำเพชรชบุรี
แล้วคุณแม่น้ำนั้นลึกมากนะลึกตั้งห้าเมตร
ทีนี้พอช่วยน้องขึ้นมาได้ก็ต้องเร่งประถมพยาบาลกันนะคะ
เพราะว่าเด็กก็อยู่ในอาการที่สำลักน้ำแล้วก็อ่อนเพลียค่ะ

ไปส่งที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรชบุรี
ตอนนี้อาการน้องปลอดภัยแล้วนะคะ
หมอก็อนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้แล้ว
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ขณะที่เด็กหญิงคนนี้เขาไปลอยกระทง

ทีนี้พลัดตกลงไปในแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ
แต่ว่าโชคดีนะมีเจ้าหน้าที่เขาก็เฝ้าระวัง

ริมน้ำริมตลิ่งอยู่อย่างเข้มงวดเลย
แล้วก็มีพลเมืองดีกระโดดลงไปช่วยได้ทันท่วงทีนะคะ